มาแล้วค่ะช่วงใหม่ของเช้าสดใส
ใหม่ที่บอกว่าใหม่เพราะว่ายังใหม่อยู่

สำหรับช่วงเลขคลิกชีวิต
ตัวเลขจะมีความหมายอย่างไร
ครั้งที่แล้วเราบอกตัวเลข๑๐ใช่ไหม
ใครชอบเลขไหนมีความหมายอย่างไรบอกไปแล้ว
แต่ทีนี้มาจับคู่กันหน่อย
มาจับคู่กันหน่อย เจาะลึกเจาะลึกลงไปอีก
เป็นการจับคู่หมายเลขโทรศัพท์ของคุณผู้ชมนะคะ
ไปติดตามพร้อมกันนะคะในเลขคลิกชีวิต

คุณผู้ชมครับเช้าสดใสมาถึงช่วงของเลขคลิกชีวิตเป็นประจำ
เราเจอกับอาจารย์ปอนะครับอาจารย์นพัฒน์ปั้นเหน่งเพชร
นางฟ้าเลขลิขิตนั่นเองสวัสดีอาจารย์ครับ

วันนี้จะพูดถึงความสำคัญตัวเลขอะไรยังไงฮะ
แน่นอนค่ะ เรื่องของเบอร์โทรศัพท์

แล้วคนส่วนใหญ่เกือบทั้งประเทศแล้วล่ะต้องมีโทรศัพท์มือถือ

ใช่ค่ะพกไปทุกที่ทุกเวลา
ไม่ว่าจะทุกการแชทการพูดคุยโดยผ่านเสียง
หรืออะไรต่างๆก็ตาม ถือว่าเป็นการสื่อสาร อ่าฮะ
ทุกพลังเหล่านี้มีการถ่ายเทเข้าออกจากตัวเลขค่ะ
จะดีจะร้ายถ่ายทอดด้วยโทรศัพท์มือถือ

ดังนั้นวันนี้เราเลยจะพูดถึงความสำคัญของเลขโทรศัพท์มือถือ
ครั้งที่แล้วเลขความสำคัญของ หนึ่งถึงศูนย์ สิบ ตัว

แต่ทีนี้เลขโทรศัพท์มือถือเนี่ยทำไมเราถึงต้องต้องวางตัวเลขให้ได้ฮะ
เนื่องจากว่าโครงสร้างของเบอร์โทรศัพท์ในประเทศไทย

เราจะไปให้ความสำคัญตรง เจ็ด ตัวท้าย หรือ หก คู่เลขครับ
ครับผมลองเขียนเลขโทรศัพท์เลยดีกว่าเอาของผม เลยไหมฮะเอาเลยค่ะ
ได้เลยค่ะจะได้อธิบายเป็นตัวอย่างนะคะ
แต่ถ้าเป็นเลขของคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็ลองเขียนในกระดาษดูนะครับ
ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ที่เราไม่ให้ความสำคัญกับ สาม คู่แรก
มันไม่ใช่ความสามารถของเราเลยค่ะที่จะกำหนดนะคะ
ตัวหลังเรายังมีโอกาสที่จะเลือกได้เองนะคะ
ซึ่งเมื่อกี้ฟังแล้วอาจจะงงว่าไอ้หกคู่เลขเนี่ยจับยังไงคิดยังไงนะคะ
อย่างนี้เลยค่ะ ศูนย์หก นับเป็นคู่แรก ครับ
นี่คู่สอง นี่คู่สาม คุณผู้ชมอยู่บ้าน ใช่ค่ะ นะคะ ง่ายๆ
ก็ลองเขียนตัวเลขโทรศัพท์ของคุณเองแล้วก็ลองจับคู่แบบนี้นะ
และนี่ล่ะจะครบแล้วหกคู่เลขนะคะ นี่คือหกคู่เลข
คู่เลข ถ้าเรามีเลขดีเลขพลังดีๆอยู่กับเราทั้งหมด ครับ
พลังที่ออกมาไม่ว่าถึงตัวเราหรือคนใกล้ชิด

ทำไมถึงต้องจับเป็นตัวเป็นคู่เลขครับ
เพราะว่าเลขหนึ่งตัวมีพลังแต่ไม่โดดเด่น อ่าฮะ
ถ้าสองตัวปุ๊บแล้วจับถูกคู่ พลังจะเด่นออกมาเลยค่ะ อือฮึไหน
ไหนผมก็ยกตัวอย่างเบอร์โทรศัพท์ผมแล้ว

คู่แรกก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่หลงในเรื่อง ศูนย์หก นะคะ
เป็นคนที่หลงในเรื่องความสวยงามความหล่อเหลาเอาการ
อะไรสวยแสงสีดีนี่คุณบุ๊คชอบ

ชอบมาก อาจจะรวมไปถึงการชอบบุคคลที่หน้าตาดี

ตามปกติเนี่ยบางท่านจะบอกว่าเป็นเลขของเงินทอง
มีเท่าไหร่ก็ใช้ไม่หมดหาได้เรื่อย

แต่คนเราให้นึกถึงว่าเรามีเงิน แล้วเราจะใช้แบบขนาดนั้นไหวไหม
ใช้ทุกวันใช้มากเราก็ไม่ได้เก็บสิคะ

ใช่ไหมคะ แล้วอยากมาดูของคุณบรูคต่อนะคะ ครับ
คู่ แปด แปด ค่ะ แปดแปดฮะ คู่ สามครับ

อาจารย์คู่สามคู่สี่คู่ห้าเนี่ยแปดแปดแปดแปดหมดเลย
สามสี่ห้านะคะแปดแปด

ยิ่งแปดซ้ำกันเยอะอาจจะกลายเป็นคนบ้าอำนาจไปแล้ว

แปดสิบเป็นเรื่องของอำนาจบารมี ครับ
ให้ดูเกี่ยวกับเนื้องอกในส่วนต่างๆนะคะ ครับ
แต่สุดท้ายอาจารย์มองว่าดีไม่ดีคะเนี่ย?

ใช่ถ้าจะเปลี่ยนสำหรับอาชีพ
อย่างนักพูดหรืออาชีพที่อยู่กับสาธารณชนเนี่ย
อยากจะเน้นให้เป็น สอง กลุ่มหลักๆนะคะ เช่น
ก็จะเป็นเรื่องของกลุ่มเลขเมตตามหานิยม

อันนี้ สอง สาม สาม โอ้ สองสาม
ที่บอกว่าหลักเพราะว่าใครเห็นใครก็รัก
เห็นปุ๊บรักปั๊บรักและหลง อะฮะ
เปิดทีวีมาเจออ้าวคุณบุ๊กกลับมาดูใหม่
หรือไม่ก็โทรศัพท์ไปก็โอ้รักและหลงเลย

อันนี้ค่ะโดดเด่นสำหรับพวกนักแสดงหรือว่าพวกที่อยู่หน้ากล้องหน้าทีวี
อ่าฮะ ครับ อ่าแล้วตามมา สอง สี่ อัน นี้ก็เมตตามหานิยมนะ
แต่ว่าเป็นลักษณะที่บอกว่าเมตตามหานิยมในแนวปลอดภัย
ไม่จำเป็นว่าต้องมีเฉพาะเพศตรงข้ามมาหลงรักเรา

จำกันได้เลขที่คราวที่แล้วอาจารย์แยกเดี่ยวสองเนี่ยความเมตตา

ใช่ค่ะ ยังเอ๊ะ ยังมีโอกาสอีกไหมคะ? อ๋อ นะครับ

ถ้ามีโอกาสอีกจะใช้เป็นเลข สาม

ลักษณะจะแตกต่างจากสองเลขนี้ตรงที่ว่า เลขสามเป็นเลขลุย ครับอือฮึ
แล้วเลขหกเป็นเลขของการมีศิลปะในจิตใจ
คือค่อนข้างจะเป็นคนที่เป็นตัวของตัวเอง

ที่สำคัญคือค่อนข้างติดดินและกล้าลุย

อีกคู่หนึ่งนะคะ หกหก เลยค่ะ ครับ
เนี่ยเด่นชัดมากในเรื่องของการเป็นคนของสังคม
อารมณ์ดีแต่งตัวก็ดีสวยเซ็กซี่ตลอดเวลา
อาจารย์ครับสมมุติถ้าเลขกลุ่มนี้มาอยู่กันเรียงกันตรงนี้ทั้งหมด

ไม่ได้ค่ะ จะบอกว่าไม่ได้ ครับ
เพราะว่าคนเรามันมีเสน่ห์ตลอดเวลาไม่ได้

สมมุติมีเสน่ห์และสนุกสนานกับการใช้ชีวิตมีแต่คนมาเอาใจ

ดังนั้นเลขเจ็ดตัวสำคัญมาก

เดี๋ยวอาจารย์ป่อจะมาลองไล่เลียงจับคู่
เรียงลำดับตัวเลขหกคู่ของหมายเลขโทรศัพท์คุณ

เพราะว่าเลขนั้นอาจจะลิขิตชีวิตของคุณ

ขอบคุณ ครับ ครับ ค่ะขอบคุณค่ะ